แล้วตั้งข้อสงสัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่
คือเขาบอกว่าเขาไปเจอตำรวจนอกเครื่องแบบกับกู้ภัย
มาถึงก็มายึดกุญแจรถมอเตอร์ไซค์
ขณะที่กำลังปะยางอยู่ในปั๊มน้ำมัน
หลังจากนั้นก็เอามอเตอร์ไซค์ของเขาขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ให้ไปเสียค่าปรับที่ป้อมตำรวจค่ะ ตอนนี้คนอยู่โรงพักมันเนาะ ตอนนี้ตอนนี้คนอยู่โรงพัก เฮาเสียไปเห็นบันทึกจับกุม
นี่แหละค่ะคือเขาก็คล่องใจค่ะ
มารถตำรวจนะคะแล้วมาชุดนี้
แล้วใช่ตำรวจหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
นะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะก็มากับกู้ภัย
แล้วก็อย่างตามในคลิปเนี่ยก็คือเขาบอกว่า
ยึดกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของคนในคลิปไปนะคะ

ก็จะได้ยินเสียงเจ้าของคลิปขอเอกสารต่าง
เพื่อตรวจสอบว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็โทรไปสอบถามนะคะ
นายเอกซึ่งเป็นเจ้าของคลิปนะคะ
ซึ่งเล่าให้เราฟังบอกว่าเมื่อสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
เขากับเพื่อนออกทริปไปที่เขื่อนอุบลรัฐ
ตอนขากลับเนี่ยก็เข้าไปปั๊มน้ำมันนะคะ
ไปเติมน้ำมันพอเติมน้ำมันเสร็จ
มีผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มา

แล้วก็มีอีกสามคนแต่งกายเหมือนกู้ภัยค่ะ
มายึดกุญแจรถของพวกเขาไป

คือเขาก็ไปออกทริปก็ไปเป็นกวนนะคะ
มีหลายคันก็ถูกยึดกุญแจรถไปสี่คัน
หลังจากนั้นค่ะก็มีผู้ชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์
ไปเปลี่ยนเอารถกระบะมาแทน
มาขนรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ย
ไปจอดไว้ที่ป้อมยามค่ะ
แล้วก็บอกว่าอันนี้ทุกคนต้องเสียค่าปรับนะ
ข้อหาก็คือแต่งรถเสียค่าปรับคนละ หนึ่งถึงสองพัน บาท
ก็ตอนนั้นก็โชคดีที่เจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มาช่วยพูดให้
และสุดท้ายตำรวจก็ยอมปล่อยทุกคนไปนะคะ
เรื่องนี้ค่ะร้อยตำรวจโทธนอมก้อนคำ
ซึ่งเป็นในตำรวจที่อยู่ในคลิปนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่า ตนเองได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
บอกเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดัง
ก็เลยมีการประสานกู้ภัยซึ่งรู้จักกัน
ไปช่วยกันยึดรถมอเตอร์ไซค์ผิดกฎหมายหน่อย
ส่วนที่หลายคนตั้งคำถามบอกแล้วทำไมตำรวจแต่งตัว

ร้อยตำรวจโทธนอมตอบว่าพอดีว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วน
ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตรวจสอบทันที
แล้วตอนไปถึงก็พบกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมาหลายคันเลย
บางคนพอเห็นตำรวจก็ขี่รถหลบหนีไปก็เลยยึดมาได้แค่สี่คัน
ตอนนั้นที่ไปเนี่ยเพราะชาวบ้านมาขอร้องนะคะแล้วก็ที่ปล่อยก็เพราะชาวบ้านมาขอร้อง
ก็เลยปล่อยเด็กไปโดยที่ไม่ได้ยึดรถหรือให้เสียค่าปรับแต่อย่างใดค่ะ
ดัง ก็เลย อยู่ตู้ยามนี่แหละก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่า มันแต่งตัวไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่า
มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันไปเร็วมาเร็ว
ก็ถือตลอดใช่ไหมนี่
อ่าก็เดี๋ยวนี้มันก็มีคนสวมรอยเป็นตำรวจกันเยอะนะคะ
ชาวบ้านก็สงสัยนะคะแต่ว่าถ้าชี้แจงมาอย่างนี้ก็เป็นการทำความเข้าใจกันนะคะ ใช่ครับ